สตรีจำนวนมากอยากจะประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในสังคม
ซึ่งถ้าสตรีได้รับโอกาสก็จะสามารถพัฒนาตนเอง ยกระดับคุณภาพชีวิตได้
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย มีสมาชิกนะคะในกองทุนนี้กว่า สิบสี่ ล้านคน
เรามีความเชื่อมั่นเลยว่าพลังสตรีคือที่บอกว่าเป็นสตรีไทยด้วย
เราจะร่วมกันนะคะจับมือนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันสร้างงานช่วยกันสร้างรายได้ช่วยกันสร้างอาชีพ
ช่วยกันสร้างผลกำไรนะคะเพื่อมาดูแลชีวิตครอบครัวของเราให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะอย่าท้อถอยคือไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่เราจะก้าวข้ามมัน
คือไม่มีวันแพ้ ทุกๆวันต้องมีวันที่สตรีเราต้องชนะด้วยนะคะ